จากร้านก๋วยเตี๋ยวพาไปทานโกโก้ที่กำแพงเพชรหน่อยนะคะ
จะบอกว่าบรรยากาศเข้ากับเทศกาลคริสต์มาส
แล้วทีเด็ดก็คือลีลาการชงโกโก้ค่ะ

ต้องไปกินที่ร้านด้วยพี่ต้องไปกำแพงเพชรนะคะ

งานหรือแม้เจ้าของเนี่ยต้องแต่งตัวให้เข้ากับบรรยากาศคริสต์มาส
เห็นไหมนะคะร้านหน้าหมีโกโก้ของคนโกโก้ค่ะคุณผู้ชม
ลีลาการชงโกโก้เป็นไงพี่เบิร์ตพอได้ไหมพอได้ไหม

น่ารักน้องน่ารักด้วยนะคะนี่โกโก้เข้มข้นนะ
จะบอกว่าร้านนี้โกโก้เข้มมากไม่เข้มข้นเราไม่กินนะคะ
เมนูโกโก้คุณผู้ชมเน้นความเข้มข้นเป็นหลักนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วใครที่แวะมาเนี่ยเมนูอะไรบ้างที่เขาจะสั่งพี่เบิร์ดพี่ต้น
โกโก้หน้าหมีเอาไหมโกโก้หน้าหมีหน้าหมีนมปั่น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
ร้านอยู่ถนนเส้นหลังมหาวิทยาลัยราชพัฒน์กำแพงเพชรหรือ
นั่นไงเบอร์โทรหน้าจอโทรไปสอบถามกันได้นะจ๊ะ
ร้านหน้าหมีโกโก้ของคนโกโก้เห็นไหม
โอ้น่าทานมาก น่าทานน่าทาน